กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เลียงเหตุการณ์เมื่อวานี้ที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยนะฮะ
เพราะว่ามีชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทยเขาก็ออกไปชุมนุมประท้วงนะครับ
เรื่องของการทำรัฐประหารในเมียนมา

แต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าในบ้านเราเนี่ยก็มีกระแสเรื่องของการทำรัฐประหารเหมือนกัน

มีการเปรียบเทียบว่าบ้านเราก็มีการทำรัฐประหาร
แล้วก็มีการใช้อำนาจของทหารนะครับ
ดังนั้นเมื่อวานนี้นอกจากในส่วนของชาวเมียนมาที่ไปชุมนุมแล้ว
ก็มีกลุ่มกาดวีโววีวอลันเทีย
ได้ไปร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐประหารด้วย
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ
จริงแล้วนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
ทางด้านของประชาชนชาวเมียนมาในประเทศไทยได้เดินทางมาร่วมชุมนุมอย่างสงบ

แล้วก็ประชาชนชาวเมียนมาเขาสวมใส่เสื้อและหมวกสีแดง
สกรีนภาพของนางองซานซูจี
แล้วก็ถือภาพถ่ายของนายพลองซานและนางองซานซูจี
อยู่หน้าสถานทูตด้วยความสงบนะครับ
แล้วก็ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที
กลุ่มวีวอลันเทียหรือว่าวีโว่

กรณีการรัฐประหารในเมียนมาเหมือนกันนะครับ

แล้วก็รถขยายเสียงจอดอยู่หน้าสถานทูตเมียนมา
แล้วก็มีการอ่านแถลงการประนามการทำรัฐประหารในเมียนมานะครับ
และขอเรียกร้องให้ผู้นำการรัฐประหารในเมียนมา

เมื่อตำรวจ ควบคุมฝูงชนได้ตั้งแถว
เพื่อให้ผู้ชุมนุมกลุ่มวีวอลันเทียได้ยุติการชุมนุมนะครับ
แล้วก็ต่อมามันมีเสียงเหมือนระเบิดดังขึ้นนะครับ
แล้วก็มีพลุควันสี
หลังจากนั้นนะฮะผู้ชุมนุมก็พยายามบอกให้ตำรวจนะครับ

แล้วก็เริ่มมีการคว่างปลาสิ่งของใส่กันนะครับ
จนทำให้เกิดเป็นความชุลมุนครั้งนี้
ท้ายที่สุดมีกาดวีโว่สามคนที่ถูกจับกลุ่มนะครับ
นั่นก็คือนายวิชพัฒน์ศรีกษิพันธ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายปัณพัฒน์จันทนางกูลอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
แล้วก็นายเกียรติศักดิ์พันเรนูอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ
ถูกจับกลุ่มพร้อมของกลางเป็นรถกระบะโตโยต้าสีแดง
กรุงเทพมนครซึ่งเป็นรถเครื่องขยายเสียง
อกจากนี้ยังพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ
จากการปฏิบัติหน้าที่นี้จำนวน สิบสี่ นายนะครับ
โดยวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

บอกว่าได้สั่งรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนไปหลายวันแล้ว
ส่วนด้านจุดยืนของประเทศไทยต่อสถานการณ์ของเมียนมานั้น
ก็เป็นไปตามประเทศอาเซียนนะครับ
ดังที่คุณอาริยาได้รายงานข่าวไปในช่วงที่แล้วนะครับ
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าการชุมนุมของแรงงานเมียนมา
หน้าสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยเมื่อวานนี้
ก็ถือให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับที่จะดูแล
ถ้าหากมีการชุมนุมต่อเนื่องอีก
ก็ต้องว่ากันไปในเรื่องของการดูแลนะครับ
ส่วนเมื่อเช้านี้คุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาจวกฮะ
จวกเรื่องของการชุมนุมเมื่อวานนี้ที่หน้าสถานทูต
ที่จวกเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองใดๆนะ
แต่จัวเกี่ยวกับเรื่องของการไม่สวมหน้ากากอนามัย
เพราะกลัวเรื่องของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ดังนั้นขอให้การชุมนุมเนี่ยนะฮะเรียกร้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
จะไปเอาปัญหาบ้านโน้นมายุ่งอะไรกับบ้านนี้มันไม่ใช่
และที่สำคัญเราต้องเฝ้าระวังกาดต้องไม่ตก
เรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
คุณอนุทินก็เน้นย้ำในเรื่องนี้แล้วก็จวกในเรื่องนี้นะฮะ